แล้วก็มีเงินปลิวว่อนอยู่บนถนน

ไปดูคลิปนี้มีพลเมืองดีเขานำมาโพสต์เอาไว้นะคะ
เขาขับตามรถคันนี้ไปเป็นรถบิ๊กไบท์คันหนึ่ง
แล้วก็มีแบงค์ปลิวปลิวว่อนอย่างนี้ค่ะ

เดี๋ยวมีรถจอด จอดเก็บเงินบนถนนที่ร่วงลงมาเนี่ย
ถ้าเกิดเราดูตามภาพเนี่ยเยอะมากนะ

แล้วเจ้าตัวจะรู้หรือเปล่าว่าทำตกไว้
ขับมาแล้วก็จอดเก็บเงินค่ะจน
รถคันอื่นเนี่ยต้องจอดรอเลยนะ อันนี้คือเก็บให้เขาหรือยังไง
นั่นน่ะสิ ยังเกิดความสงสัยว่าเก็บไปคืนตำรวจ
เก็บไปให้เจ้าตัวไปตามหาเจ้าของหรือยังไง หรือยังไงเออ
แต่ว่าคนที่เขาถ่ายคลิปนี้เอาไว้เนี่ยเขาหวังว่าจะได้เอาคลิปนี้
ไปให้เจ้าของเงินเป็นหลักฐานนะคะในการที่จะมาติดตามเงินคืน
หากกรณีที่เงินที่เขาเก็บไปเนี่ยไม่ได้ไปตามหาเจ้าของจริง
ก็คงไม่รู้ตัวหรอกเนอะ ยังไม่รู้ตัว
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณบ่ายโมงเมื่อวานนี้นะคะ
บนถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่ สี่สิบสาม หน้าโชว์รูมมิตซู
คนที่ขี่รถบิ๊กไบท์สีเหลืองเนี่ยที่เขาวิ่งไปด้วยความเร็วเมื่อสักครู่นี้นะคะ
แล้วก็ทำแบงค์พันธุ์หล่นปลิวว่อนถนนเลย
อย่างที่บอกประมาณการด้วยสายตาเนี่ยต่ำๆนะมากกว่าสิบใบแน่ๆนะคะ
ที่ทำตกเอาไว้ก็อยากให้เจ้าของ
เนี่ยนะคะนำตรงนี้ไปเป็นหลักฐานหากคนขับรถกระบะสี่ประตูสีดำที่ลงไปเก็บแล้วไม่ได้นำไปตามหาเจ้าของอะค่ะ เออ เขา เออ ลง ไปเก็บนี่
กลัวรถชนเลยเนอะ ค่ะรถรถต้องจอดจอด

ไปเอาเงินคืนซะไปนะฮะ